อันนี้ค่ะตำรวจจริงๆใช่ไหม
ขับเบ้นมานะแล้วมีคนนั่งมาในรถด้วยแล้วปาดมอเตอร์ไซค์

ตำรวจจริงเหรอชวนตัวต่อตัวเปล่า เฮ้ย เราลูกผู้ชายนะคุณเนี่ยถอดเสื้อจะต่อยตัวตัวผมถูกว่า พี่ลงมาพี่ใส่ผมก่อนเลยพี่ ไม่ใช่คุณถอดเสื้อบอกมาตัวตัวอะไม่คุณนักเลงหรือเปล่า มีปืนเปล่ามีผมตำรวจนะ ปืนด้วยมีปืน
สามารถพกปืนอย่างนี้ได้เหรอ ขอดูบัตรหน่อยครับ ขอดูบัตรหน่อยไว้ ผมอะผมยื่นปืน คุณยื่นเข้ามา พี่ชื่ออะไร

แล้วคือจังหวะนี้คนที่ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยแหละค่ะแขนล่ำๆเนี่ยแหละค่ะคนนี้แหละที่เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
คือมันมีจังหวะที่ถามเรื่องปืนไง
แล้วเขาก็ตอบว่ามีก็ผมเป็นตำรวจคุณผู้ชมได้ยินท่อนนี้ประโยคนี้ใช่ไหม
วินมอเตอร์ไซค์มากันแบบล้อมเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโ
ถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงคือไปจับกลุ่มยามาเหรอหรือยังไงนะก็เนี่ยค่ะก็ต้องคุมตัวทั้งหมดทั้งหกคนเนี่ยไปที่โรงพัก แล้วฝั่งคู่กรณี

ใช่ฝั่งคู่กรณีที่บอกว่าเป็นวินจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

อีกฝ่ายนึงกลับมาปาดซ้ำแล้วก็จอดรถลงมาชักปืน

เพื่อนวินเห็นเป็นแบบนี้ก็เลยรีบมาช่วย
พอฝั่งเบนส์น่ะเห็นว่าคนเยอะ
ก็เลยจะรีบหนีก็เลยต้องล้อมไว้รอตำรวจนะคะ

เมื่อกี้เขาบอกชื่อนามสกุลชัดเจนใช่ไหม

มีไหมอะข้อมูล ชื่อเจ้า หน้าที่สตชเนี่ยมีไหม มีไหม
ไม่มีนะแต่ไปเจอในประวัติคดีอาชญากรรม

ห้าสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป search หาตำรวจไม่ไม่เจอเจอประวัติอาชญากรรมไม่มี เออ
ใช่หลายปีเลยเอาสามปีคุณผู้ชม

คดีบุกรุกสถานที่ราชการที่ภูเก็ต
ปีห้าห้าคดีทำร้ายร่างกายที่ราชบุรี
ปีห้าหกคดีข่มขู่และทำให้เสียทรัพย์ที่สุธิศาล

ก็นี่ไงครอบครองยาเสพติดขับ
ขับรถขณะเสพยาทำร้ายร่างกายแล้วก็พรบออาวุธปืน
แล้วรถเบนส์นี้เนี่ยชื่อครอบครองเป็นชาวประจวบนะ
แต่ปรากฏว่าเอามีมาสวมทะเบียน
ก็เลยสั่งยึดรถตามตัวเจ้าของเบนส์ตัวจริงมาสอบ
นี่ในตัวเขามีอะไรถูกกฎหมายบ้างเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
รถก็สวมทะเบียนใช่ไหมแล้วก็มีประวัติอีกตั้งแต่ปี
ห้าสาม มี ไอซ์อีก โอ้โ ฮ อ้างเป็น เจ้าหน้าที่ อีก เอ อ โหเยอะไปหมดเลย อา
คือเขาบอกว่าไงรู้ไหมพอตำรวจรวบตัวมาได้เขาบอกว่า

แล้วเมื่อกี้ต้นคลิปอะเราก็ยังได้ยินอะ
ใช่ก็บอกว่าพี่มีปืนหรือเปล่า
มีก็ผมเป็นตำรวจ นี่ไง อ๋อ
ทีนี้เพื่อนที่นั่งในรถน่ะตัวผมไม่ได้เป็นนะ
แต่เพื่อนที่นั่งมาในรถหนึ่งคนเป็นลูกในตำรวจใหญ่ที่เกษียณแล้ว
ผมก็แค่อยากจะบอกเฉยว่าในรถมีลูกตำรวจ
ส่วนลูกตำรวจคือใครคือพ่อเป็นดาบตำรวจจริงค่ะ
แต่พอลูกมาเจอแบบนี้ก็ต้องโดนแจ้งข้อหา

ก็เช่นเดียวกันกับคนที่โดยสารมาในรถคนอื่นก็โดนกันหมดนะคะ
ทีนี้ตอนที่คุมตัวไปสอบเพิ่มเติมเนี่ย
คนในรถเนี่ยในรถเบนส์เนี่ยเขายังบอกว่าเขาบริสุทธิ์นะ
แล้วมีการจะฟ้องกลับฝั่งวินมอเตอร์ไซค์ที่มาทุบรถด้วยลองดูหน่อยนะ

ใช่แล้วก็ผู้หญิงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องฝั่งวิน
เพราะว่าฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเขาอะไรนะมีมาทุบรถ ครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้กำกับสนทองหล่อบอกว่า
แก๊งเบนส์คันนี้เขาเกี่ยวข้องกับคดีเครือขายยาเสพติดนะ
เตรียมขับรถไปอับยาแถวคอนโด
คดียาเสพติดนี่คือจะเป็นกลุ่มผู้ค้าหรือเปล่าเนี่ย
ฝ่ายสืบสวนเขาขยายผลอยู่เดี๋ยววันนี้จะนำตัวส่งฝากขังศาลนะคะครับ

ครับโอ้มาจากแค่เบนซ์ไปปาดมอเตอร์ไซค์ ใช่